ยั่วน้ำลายเราหน่อยนะฮะแต่คุณผู้
นี้อวสานเลยจ้า อวสานต้มจืดสาหร่ายให้คุณผู้ชมจับจ้องมองดูว่ามันคืออะไรกันแน่ฝอยขัดหม้อเส้นผมหรือ
ลอนที่มันปนอยู่ในสาหร่ายสีดำๆนะฮะ จะทำต้มจืดสาหร่ายค่ะ พอเปิดสาหร่ายมา นี่ค่ะ อึ้งไปเลยค่ะ อึ้ง มันไม่ใช่ผมนะคะ มันเหนียวค่ะ มันคืออะไรคะ มันเป็นพวก
ต้มหรือเปล่า ต้มจืดสาหร่ายแสนอร่อยเมนูอาหารเช้านี้ค่ะ
เส้นอะไร ไนล่อน ฝอยขัดหม้อ คุณสองคนว่าเป็นไนล่อนกับฝอยขัดหม้อใช่ไหมไม่แต่ดิฉัน
ยังแอบคิดในแง่ดีนะ สาหร่ายมันไหม้เกาะตัวกันเป็นก้อน ว่า
เอามาให้คุณขวัญทานค่ะเอาสาหร่ายนั้นมา
มาต้มให้คุณขวัญได้กินซะหน่อย
คุณผู้ชมถ้าเราเจอแบบนี้เราทำไงอะ
มันคืออะไรก็ไม่รู้ว่ามาปะปนอยู่ในสาหร่ายแบบนี้นะฮะ
ดียังไม่ต้มลงไปในหม้อนะครับ
โพสต์ลงในกลุ่มพวกเราคือผู้บริโภค
ระบุว่าแม่เช้านี้จะทำต้มจืดสาหร่าย
แต่เจอแบบนี้แล้วจะเป็นต้มจืดอะไรดีล่ะคะ
เปิดมาเจอถึงก็อึ้งตกใจแรงมาก

พร้อมกับติดแฮชแท็กเปิดประสบการณ์ใหม่ผู้บริโภคครับ
มีคนเข้ามาแสงความคิดเห็นจำนวนมากเลย
ทำเอาหลายคนถึงกับกังวลว่าสิ่งที่พบในสาหร่าย
นเปื้อนออกมามันคืออะไรกันแน่
แล้วทำไมถึงผ่านออยพร้อมกับสอบถามว่า
ซื้อมาจากที่ไหนซื้อมาจากตลาดหรือซื้อมาจากห้าง

ผู้โพสต์ตอบไปว่าจากร้านค้าแถวบ้าน
เส้นสีดำโผล่มากับสาหร่ายลักษณะเหมือนเส้นเอ็นเส้นพลาสติกเลย

แค่ว่าเดี๋ยวจะแจ้งบริษัทผู้ผลิตอีกที

ก็เลยขอแชร์เอาไว้ก่อนนะสำหรับเรื่องนี้นะครับ
นี่ขณะเธอบอกว่าเธอเอามาทำเองปรุงเองนะ

บอกว่าโอ้โหแล้วถ้าร้านค้าทำแบบว่าไม่รอบครอบไม่ปลอดภัยเนี่ย

พยายามคิดพยายามคิดว่าโรงงานผลิต

หรือว่ากระจุกผมของพนักงาน